คุณผู้ชมคะที่นนทบุรีค่ะมีคนร้ายสามคนบุกไปก่อเหตุ
ปล้นทรัพย์ที่บ้านหลังหนึ่งกลางวันแสกๆเจ้าของบ้านกลับ
มาพอดีคนร้ายวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงสุดท้ายตำรวจตามจับ
ตัวได้ยกแก๊งเลยค่ะ อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
จับภาพคนร้ายบุกเข้าไปก่อเหตุเพื่อที่จะขโมยของใน
บ้านของผู้เสียหายแต่เจ้าของบ้านกลับมาพอดีก็เลยหนีหนี
พร้อมทรัพย์สินที่ขโมยมาได้ขึ้นรถแล้วขับหนีไป
เจ้าของบ้านพยายามจะวิ่งไปเปิดประตูแต่สุดท้ายประตูมัน
ล็อกเนี่ยเจ้าของบ้านวิ่งตามแบบเนี้ย ขับหนี นี่จะดึง
ไปเลยกลางวันแสกค่ะคนร้ายก่อเหตุช่วงบ่ายจุด
เกิดเหตุคือในหมู่บ้านมิตรประชานะคะที่ตำบลเสาธง
หินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรี นี่คือเหตุการณ์เริ่ม
ต้นที่คนร้ายขับรถมาเพื่อที่จะมาก่อเหตุค่ะ คนร้าย
ได้ทรัพย์สินไปหลายอย่างนะคะ สร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบครับ
บาทกำไรทองคำน้ำหนักสี่บาทแหวนเพชรหนึ่งวงพระ
เครื่องเนื้อทองคำอีกหลายองค์รวมมูลค่ากว่าหกแสนบาท
ตำรวจสภบางใหญ่ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรวจสอบ
ภาพจากกล้องหน้ารถได้เบาะแสคนร้ายก็คือไอ้รถเก๋ง
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนี่แหละนี่นะคะก็คือคนร้ายใช้รถ
เก๋งมาก่อเหตุทำทีเป็นเหมือนเป็นคนแจกเอกสารตาม
บ้านต่างเพื่อดูลาดเหลาก่อนบ้านหลังไหนมีคนไม่
มีคนยังไงแล้วก็เลือกก่อเหตุใช้ครีมเหล็กครีมตัดเหล็ก
ตัดกุญแจประตูแล้วเข้าไปขโมยของอะค่ะ ตำรวจบอกว่า
นำกำลังไปจับตัวทั้งสามคน
ไม่รู้ไปปล้นทรัพย์จนเหนื่อยหรือยังไง

จับได้ทั้งสามคนตอนหลับอยู่ในรถของกลางโอ้โหเพียบเลย
แล้วพอไปดูประวัตินะคะสองในสาม
ของผู้ต้องหา คือสิบเอกนพพรสะทองบ้องอายุห้าสิบสามปีเป็นอดีตทหารสื่อสาร
นายสวิงดีเทียนอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุทัยธานี
คุณผู้ชมดูสิคะ เคยเป็นทหารสื่อสารเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
และเคยลักทรัพย์มาแล้ว เคยปล้นทรัพย์ด้วยในหลายท้องที่
เคยก่อเหตุในสถานที่ราชการด้วยโอ้โหแต่ละคน
แล้วเขารู้จักกันในเรือนจำค่ะพ้นโทษออกมาเลยนัดกัน
รวมตัวกันเพื่อมาร่วมกันก่อเหตุ แล้วไปหลายพื้นที่เลยนะ
กรุงเทพต่างจังหวัดตระเวนไปก่อเหตุได้ทรัพย์สินมาเอาไปขายแล้วได้เงินมาแบ่งกัน
แล้วก็นัดกันมาก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าสุดท้ายเนี่ยถูกจับยกแก๊งค่ะ
แต่จะเข็ดหรือเปล่าใช่ไหม
ก็กลัวเหมือนกันพี่อุ๋ยติดคุกไม่เท่าไหร่แล้วติดคุกด้วยกัน
เดี๋ยวไปรวมหัวกันวางแผนอะไรอีกอะ
เดี๋ยวก็ออกมาพร้อมกันนั่นแหละใช่ไหมก็ต้องไม่ลดโทษอะ
ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่ไหมฮะไม่คิดทำมาหากินเลย